ต่อสิบตำรวจโทยิงกรสะสิวัยสี่สิบสามปี
ตอนนี้เป็นผู้ต้องหานะคะทำร้ายร่างกายอดีตทหารหญิง
ที่เขาบอกว่าเป็นทหารรับใช้ของเขา
มันมีหลายประเด็นที่ตามต่อวันนี้ขอเป็นสามเรื่องหลักนะคะ
เรื่องของวุฒิการศึกษาที่บอกซื้อมาห้าหมื่นบาท
เรื่องของสว เรื่องของภาพถ่าย อืม
คุณผู้ชมต้องรอดูกับเรานะคะมีภาพใหม่ที่ให้คุณผู้ชมได้ดูว่า
นุษย์คนนี้ไปงานกับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบนี้เยอะเลย

คือวันนี้ค่ะทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์
ยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
คืออยากจะให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
เรื่องของการใช้เงิน ห้าหมื่น บาทซื้อวุฒิการศึกษาปริญญาตรี
มันเกิดคำถามว่ามันมีโครงการจ่ายครบจบแน่แบบนี้หรือเปล่า
อันนี้มันต้องตรวจสอบให้ชัดเจนเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่เป็นข่าวใหญ่
อยากจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอยากให้ทางมหาวิทยาลัยที่ถูกพาดพิง
มาชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมหน่อยคือก่อนหน้านี้ก็ชี้แจงแล้วใช่ไหมคะ
ว่าไม่ได้มีการซื้อขายวุฒิการศึกษาเพราะว่าเขาจ่ายค่าเทอมจริงอะไรจริง
แต่อยากให้ชี้แจงเพิ่มนิดนึงอะค่ะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะว่า
เรียนรุ่นไหน เรียนยังไง มีเพื่อนร่วมรุ่นบ้างไหม
ใครเป็นเพื่อนร่วมรุ่นส่งข้อความส่งอะไรมาบอกหน่อยได้ไหม
เรียนออนไลน์จริงเหรอเรียนปีห้าแปดจบปีหกหนึ่งมันยังไม่ได้โควิดอะไรเลยนะ
นี่นะคะแล้วชุดนักศึกษาค่ะ นี่นะคะชุดนักศึกษา
คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวก็ไหนบอกเป็นมหาวิทยาลัยเอกชน
แต่นี่คือชุดมหาวิทยาลัยราชพัฒน์นะตกลงยังไงกันแน่
เรื่องของผลการเรียนค่ะ เกรดเฉลี่ยเยอะมากเลย สามจุด ครับ
และเกรดเฉลี่ยคือเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกเทอมแบบนี้
มันยังไงตรวจสอบให้ละเอียดให้ชัดเจนหน่อยได้ไหมนี่นะคะ
คือถ้ามีการซื้อขายวุฒิจริงเนี่ยมันกระทบกับวงการการศึกษาไทยนะคะ
เพราะมันมีข้อสงสัยเยอะค่ะเรื่องของการนำวุฒิไปเทียบโอน
ไปสอบเข้าในตำรวจชั้นสัญญาบัตรหรืออะไรแบบนี้นะคะฟังเสียงทนายไพศาลค่ะ
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทางมหาลัยด้วย
เพราะว่าเราไม่ได้กล่าวหาใดๆเราเพียงแต่ว่าให้ทางอวนะครับ
เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้จริงจังเพราะว่าเรื่องนี้ต้องเรียนตรงว่า
เป็นเรื่องใหญ่ซีเรียสด้วยนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ย
ผมค่อนข้างติดใจนะครับจากผมเห็นในสื่อนะ
พอดีผมเห็นวันนั้นเนี่ยหลายช่องเลย
คนที่เซ็นเนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะ
นะครับอยากให้ออกมาตอบเพราะว่าผมทราบ
แต่เพียงว่าผมไม่ยืนยันนะครับ เอ่อ เซ็นรับรองในทรานสคริปต์เนี่ย
หรืออะไรใดเนี่ย ก็เกี่ยวข้องกับกระทรวงนี้ด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ท่านนั้นยังไงก็ ฝ่ายการเมืองอะไรก็มาตอบหน่อยนะครับ
ว่าเกี่ยวข้องยังไงเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คือทนายภัยศาลก็บอกชัดนะคะคืออยากจะให้ทางมหาวิทยาลัยออกมาชี้แจงให้ละเอียดมากกว่านี้หน่อย
ก็จะได้ไม่ได้เป็นการไปกล่าวหาทางมหาวิทยาลัยเขาไง
มหาวิทยาลัยก็ควรจะชี้แจงให้มันชัดมากขึ้นทีนี้ประเด็นเรื่องสวเธออ้างว่าเป็นภรรยาสวใช่ไหมคะ
ครับ ที่สภาค่ะรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งในฐานะประธานคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาบอกว่า
ก็คือตอนนี้ค่ะมีการยื่นให้สอบสมาชิกวุฒิสภาที่อาจเกี่ยวข้องกับการฝากสิบตำรวจโทยิงเข้ารับราชการ
ก็คือได้ยินแต่ข่าวที่ประธานสั่งให้สอบ แต่ในฐานะประธานสอบยังไม่เห็นได้รับเรื่องมาอย่างเป็นทางการเลยนะคะ
และยังไม่ได้บอกเลยว่าที่ว่าให้สอบเนี่ย สอบสาวสวคนไหนอะ
ยังไม่ได้บอกเลยว่าเรื่องไหนสวคนไหนผิดข้อบังคับไหน
ทำไมมันถึงไม่เป็นไปตามระเบียบบังคับคือก็จะให้เจ้าหน้าที่ประสานขอข้อมูลเพิ่มเติม
ขอให้ระบุชื่อสวที่จะให้ตรวจสอบให้ชัดเจน
ภายในสัปดาห์นี้นะคะที่บอกว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบเนี่ยค่ะ
สอบใครสวคนไหนยังไม่รู้เลย ทีนี้มาดูต่อค่ะ
เป็นภาพใหม่ ภาพที่สิบตำรวจโทหญิงกรสะสิไปร่วมงานเลี้ยงกับกลุ่มสวนะคะ ภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ
ก็เหมือนกับเจนุสสิบตำรวจโทยิงกรสะสีคนนี้ก็สนิทสนมกับกลุ่มสวตามภาพนะคะ
นี่ค่ะ ก็จริงๆก็ขออนุญาตเบลอภาพคนอื่นเอาไว้นะก็ไม่รู้ว่าเขาเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องอะไรยังไงอาจจะแค่ไปร่วมงานกันเฉยๆยังไงก็ไม่ทราบ
มีสองภาพแบบนี้นะคะ ทีมข่าวของเราได้หนังสือแต่งตั้งสิบตำรวจโทหญิงกรสะสิเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ประจำคณะกรรมาธิการลงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยค่ะ
ภาพนี้ค่ะ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีภาพหนังสือเชิญให้สิบตำรวจโทหญิงกรสศิเข้ารับวุฒิบัตรหลักสูตรการปฏิบัติงานสนับสนุนสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีกำหนดการพิธีมอบวุฒิบัตรวันที่ สิบสอง กันย

เหมือนกับคุยกับคณะบดีหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกับคุยกับอาจารย์เนี่ยค่ะก็อาจจะคุยเฉยเราก็ไม่รู้นะคะแต่มีภาพยืนคุยวันรับปริญญาค่ะส่วนอีกสามภาพที่เหลือก็เป็นภาพเจนุสยืนคุยหนังคุยกับอาจารย์ก็เหมือนกับคุยอย่างสนิทสนมพอสมควรนะคะคือเรื่องต่างเหล่านี้มันต้องชัดนะคะมันต้องมีคำตอบจ

ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นและข้อหาเรื่องของการพาปืนไปในที่สาธารณะด้วยนะคะ อย่างที่รับปากคุณผู้ชมว่าจะตามให้ต่อก็เนี่ยแหละค่ะ เราตามให้ทุกประเด็นที่มีความคืบหน้าแบบนี้ค่ะ อืมครับ อ่า ก็มาวันละเรื่องสองเรื่อง วันนี้ได้สามเรื่อง ใช่ค่ะ